ก็มีตังค์แค่สองพันกว่าบาท

ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้วะ
อะไรอย่างเงี้ยเราโดนตัดชื่อตลอดเลย
ผมจะสู้จนกว่าผมจะติดทีมชาติ

ว่าผมเล่นลีกว่าผมเล่นทีมชาติ